บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปส่องโซเชียลไปดู

แต่ละคนในโซเชียลกันหน่อย
ผมไม่อยากดูในโซเชียลแล้วผมอยากดูตรงนี้

ล้อเล่นเอาเป็นยังไงในโซเชียล
ในโซเชียลเนี่ยมีหลายคลิปเลย

เขามี inner มันเป็นลีลาคุณเคยเห็นไหม
คุณชนะต้องสุดคุณ
ไม่ต้องเบาเดี๋ยววิกผมคุณจะล่วงออกมา

คือเราก็รู้นะว่ามันเป็นแบบสเต็ปการเต้น
แต่ว่าตอนนี้นะคะคือเอ่อ

ไม่รู้คุณน้องยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่า

ก็ไลน์มาคุยกับเราหน่อยว่าตอนนี้หายแล้วหรืออะไรอย่างนี้

ด้วยความปรารถนาดีเอาให้ดูกันขำ
แต่ว่าไม่ใช่แค่คนเดียวที่แบบมาจัดเต็มขนาดนี้
การเต้นการแสดงแบบทีมมันก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป๊ะไม่ต้องพูดถึง

โอ้ยปิดท้ายมาฟินาเล่

น้องเขาแบบว่าตามสเต็ปไงอยากจะรีบให้ทันเพื่อนไงคะคุณ
ฉับฉับฉับมาเอาอุ้ยพร้อมเพลียง

เป็นที่มาของคำว่าทุ่มสุดตัว

รับเลยทุ่มสุดตัวจริงขาพับเลยทีเดียว

หรือว่าพื้นสะเทือนหรือเปล่ายังไงไม่รู้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครจะเต้นตามก็ระวังด้วยนะครับ